ส่วนเรื่องนี้ต่อเนื่องกันเลยเรื่องของความเชื่อเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาที่จังหวัดชายนาฏ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเคยเล่าข่าวเรื่องนี้มาแล้วนะครับ
เป็นเรื่องของความเชื่อที่มีชาวบ้านเขาไปทิ้งสารพระภูมิเก่าไว้ที่ข้างทาง
จนมันระเกะละกะไปหมดแล้วมันก็เดือดร้อนชาวบ้านแถวนั้น
ที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาช่วงกลางค่ำกลางคืนมันสยิมกึ๋ย

ไม่กล้าขับรถผ่านแล้วมันมีเรื่องเล่าที่ฟังแล้วชวนขนหัวลุกด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ
ก็ช่วยกันเก็บซากสารพระภูมินะครับที่มีผู้ลักลอบนำไปทิ้งริมถนน
ใต้ต้นไม้ใหญ่มากกว่าหนึ่งร้อยหลังนะครับบริเวณหลักกิโลเมตรที่สี่
ของทางหลวงชนบทในพื้นที่หมู่สามพร้อมกับปรับภูมิทัศน์ให้บริเวณนี้กลับไปเป็นแบบเดิมนะครับ
เพื่อไม่ให้ชาวบ้านในพื้นที่เกิดความหวาดกลัวจนไม่กล้าสัญจรผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ในยามค่ำคืน
จากหวาดกลัวอาถรรพ์เล่ากันอีกทีเกี่ยวกับเรื่องของอาถรรพ์เขาบอกว่า
มีชาวบ้านเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์หรือไม่ก็ปั่นจักรยานเนี่ยนะ ผ่านเส้นทางนี้ในช่วงกลางคืน ค่ะ
เขาบอกว่าพบเห็นคนชะลาและเด็กจำนวนมาก
นั่งล้อมวงคุยกันอย่างสนุกสนานในช่วงยามค่ำคืน
คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันแถวนั้นไฟก็ไม่มี
แต่เห็นคนนั่งคุยกันเพียบเลย
บ้านชาวบ้านก็ไม่เคยจะมีเนอะ
พอเห็นแบบนั้นชาวบ้านที่เขาขับขี่จักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมา
ทิ้งเอาไว้กลางทาง วิ่งหนีครับ แล้วก็ ใส่เกียร์หมาเลย
ทิ้งจักรยานยนต์ทิ้งจักรยานแล้วก็วิ่งกันเลย
นี่คือขี่จักรยานไปด้วย แต่ก่อน
ตอนที่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มา จัดการนะ โอ้โห มีคนเอามา นี่นี่ใช่ไหมเนี่ย
แต่ก็เข็นจักรยานคือดิฉันเคยบอกเขาไปแล้วครั้งที่แล้วนะคะว่า
ขี่จักรยานไปด้วยมันเร็วกว่าวิ่งก็ไม่เชื่อ

คุณขี่อยู่คุณจะ ลงแล้วทิ้งเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้ ต้องใส่เกียร์ แล้ว เออเอาจริงๆมันต้องเข้าใจอารมณ์เขานะ คือมัน เจอแล้ว มันไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันแข็งไปหมด เพราะงั้นทิ้งเอาไว้กลางทางแล้วก็วิ่งเลย เอาละแต่ตอนนี้สบายใจได้นะครับชาว บ้านแถวนั้นเขาก็โล่งใจหลังจากมีเจ้าหน้าที่มาเก็บ ขา แข็ง ถ้ามีตุ่มเนี่ยวิ่งลงนะ ค่ะค่ะ
ซากพวกนี้ออกไปจนหมดแล้วนะครับ
ก็เป็นการจัดระเบียบปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามมากยิ่งขึ้น ใช่ใช่